ข่อย อุบลราชธานีค่ะ มีฝนเลยเด้อค่ะแต่เศร้าเลย โอ้ยคุณผู้ชมคะปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในช่วงนี้
อย่างที่บอกปลายฝนต้นหนาวแสดงว่าลมหนาวเขาเริ่มมาแล้ว
ลมหนาวมาจากประเทศจีนอาจจะไม่ได้สัมผัสถึงลมหนาว
แต่เขาพัดให้ร่องฝนกดต่ำลงมาอยู่กลางของประเทศแบบนี้
บริเวณรอบเกิดฝนสิคะ

หนักเบาสลับกันไปแต่ละพื้นที่ค่ะ

รวมรวมถึงลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ลมมรสุมประจำฤดู
ณวันนี้มีกำลังปานกลาง
พาเอาความชื้นทำงานตามปกติค่ะ

เป็นฝนเข้าสู่พื้นที่ประเทศไทยเน้นทางตอนกลางภาคใต้ตอนบนด้วย
ส่วนฝนเกิดขึ้นช่วงไหนช่วงเช้าเช้าค่ะก็อย่างที่บอกไปนะคะเมฆก็กระจายตัว
หลังจากนั้นเขาเริ่มก่อตัวจริงจังในช่วงบ่าย
เมฆฝนเริ่มก่อตัวในช่วงบ่าย
แหมยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยอุบลราชธานีน่าจะยังคงมีฝนช่วงประมาณบ่ายสองนะคะ
แล้วหลังจากนั้นตกสู้ตกซ่ามาไวไปไวจริงจังคือช่วงสี่โมงเย็นเป็นต้นไป
หนักเบาสลับกันไปนะคะเห็นไหมคะแต่ละพื้นที่จุดนั้นน่ะ
ที่เป็นจุดแดงๆน่าจะเป็นรอยต่อระหว่างภาคอีสานและภาคเหนือช่วงจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
วันนี้ฝนเยอะหน่อยนะแล้วคลื่นเป็นยังไงดูกันหน่อย
บางคนอยู่แถวระนองระนองกระบี่พังงาแหม
วันนี้คลื่นสูงหน่อยนะคะเห็นไหมคะและประชิดชายฝั่งด้วย
ส่วนอ่าวไทยจุดไหนที่มีฝนช่วงกลางกลางอ่าวไทยก็คือออกจากฝั่งไปแล้วค่อนข้างไกล
จุดนั้นก็จะคลื่นสูงอยู่สักหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของฝนแล้ว
แหมภาคอีสาน ฝนก็ไม่แพ้ภาคกลางเหมือนกัน